เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะฮะ
ถ้าท่านยังจำได้เนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตำรวจชุดทำคดีได้พาบุคคลในครอบครัวของน้อง
ไปเข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานปฐุมธานีเนี่ย
รวมเก้าคนเป็นคนในครอบครัวทั้งหมด
พ่อแม่พี่ป้าน้าอา ลุงพลป้าแตน ทุกคน
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับตำรวจสภกกตูมไปรับพยานสำคัญในคดี
อีกหกคนนะฮะแต่ที่ไปรับเนี่ยห้า
แต่เดี๋ยวจะไปรวมอีกหนึ่งนะครับเพื่อจะไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งปฐุมธานีเหมือนกันนะครับ
วันพรุ่งนี้นะฮะนี่คือหนึ่งในนั้นนะครับคือพระนะฮะ
พระอาจารย์บุญมาเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอก
เดี๋ยวแต่ละคนเนี่ย เคยพูดถึงคดีน้องชมพู่ไว้
แบบไหนอย่างไรตำรวจถึงต้องการข้อมูลพาไปเข้าเครื่องจับเท็จ
วันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวไล่ให้นะฮะนี่คือหนึ่งในผู้ที่จะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จวันพรุ่งนี้นะครับ
ตำรวจมารับนะฮะ พระอาจารย์บุญมาเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอก
ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะที่ครอบครัวเขาไปทำพิธีสาบานกันอะ ค่ะ
ที่คุณตาฮะคุณตาเนี่ยทำพิธีสาบานแล้วก็ให้มาทำพิธีสาบานกันหมดที่เนี่ยครับ
เป็นวัดที่ชาวบ้านเคารพนับถือมากนะฮะที่กกอกนะครับ
แล้วก็มีพ่อแบมนะมีนางดอน มีเด็กชายก๋วยเจ๋ง นะฮะ นางส้มโอนะนี่เป็นชาวบ้านกกตูมหมดเลยนะครับ
อีกคนนึงนะฮะเป็นพระเหมือนกันนะครับพระครูบารัฐนะฮะ
พระครูบารัฐ ถ้าท่านยังจำข่าวน้องชมพู่ได้เนี่ย
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
คือวันนั้นลุงพลบอกว่าที่ไม่ได้ไปช่วยตามหาตอนแรกที่เด็กหายตัวไป
หลานสาวหายตัวไปเนี่ยเพราะว่าต้องรีบไปส่งพระ
ไปรับพระครูบารัฐที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วต้องไปส่งอีกวัดหนึ่ง
อะไรประมาณอย่างเนี้ยนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
พรุ่งนี้นะครับสพกกตูมได้เชิญทั้งหกคนนะฮะ
ก็คือเหล่านี้นะฮะที่อยู่หน้าจอของท่านเนี่ยนะฮะ
ไปเข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
ที่ก่อนหน้านี้เก้าคนในครอบครัวน้องชมพู่มาเข้าไปแล้ว ค่ะ
พยานกลุ่มนี้ถามว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับ
ข้อมูลที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มานะครับ
ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้าน
วันนั้นน้องนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่บ้านกับพี่สาวคือน้องสดิ้งสองคน
พ่อกับแม่ไปไล่ใช่ไหมฮะช่วงสักแปดโมงเก้าโมงอะไรประมาณอย่างเนี้ย
แล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครเห็นไม่มีใครเจอเลยนะฮะ
ไปพบอีกทีก็คือเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟคือสิบสี่พฤษภาคมช่วงค่ำ
เดี๋ยวลองไล่ดูนะครับทุกผู้ชมครับพระอาจารย์บุญมา เจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอก
ท่านผู้ชมครับพระอาจารย์บุญมาเป็นพยานที่เคยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เคยยืนยันว่าช่วงสายของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเจอกับลุงพลลุงเขยน้องชมพู่
บนวัดถ้ำภูผาแอกที่ท่านเป็นเจ้าวาดนี่แหละ ตอนนั้นลุงพลเนี่ยขับรถขึ้นมารับพระครูบารัฐ ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปส่งอีกวัดหนึ่งนะฮะ แล้วได้ยินลุงพลเนี่ย บอกกับพระครูบารัฐ
บอกว่าโอ้โหนี่เกือบจะไม่ได้ไปส่งพระแล้วนะเพราะว่าหลานเนี่ยหายตัวไป
พระอาจารย์บุญมาท่านบอกว่าอัตมายังยืนยันในคำพูดเดิมนะฮะที่เคยให้ข้อมูลกับตำรวจไว้
เพราะฉะนั้นไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรที่จะต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จในวันพรุ่งนี้
ตามที่ตำรวจเขาเอาไปนั่นแหละตามที่ตำรวจเอาไปข้อมูลก็อยู่กับตำรวจ
ข้อมูลเดิมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็ที่เขาไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
ยังยังเหมือนเดิมนั่นแหละ พระอาจารย์ยังยืนยันไหมคะว่าการการเจอกันกับลุงพลในวันนั้นเนี่ยลุงพลทราบแล้วว่าหลานหายอะค่ะ
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละที่เขาให้ที่สัมภาษณ์ไปแรกนั้นก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ยังเชื่อมั่นในตัวลุงพลเหมือนเดิมไหมครับพระอาจารย์
ก็ เหมือนเดิม ที่มันเหมือนเดิมก็ไม่มีอะไร
คือข้อมูลตรงนี้มันจะสำคัญกับเรื่องเงื่อนเวลา

ว่าใครรู้ไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายไปตอนไหนกี่โมงอะไรยังไงพ่อกับแม่รู้ก่อนใครรู้ก่อนรู้หลังอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ที่คุณกิติศักดิ์ไป ถามพระอาจารย์บุญมามาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมารับไปนะครับ
พ่อแบมท่านผู้ชมยังจำได้ไหมครับพ่อแบม
แบมนี่เป็นชาวบ้านกกอกนี่แหละ
เคยบอกว่าเห็นลุงพลที่สวนยางพาราข้างบ้านเขาในช่วงสักประมาณเก้าโมงเช้า
เป็นช่วงเวลาที่ ที่น้องชมพู่หายตัวไปประมาณช่วงนี้นะครับ
แบมเนี่ยบอกว่าเคยให้การกับตำรวจไปมากกว่าสิบครั้งนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาเงื่อนเวลาต่างนะครับ
คือช่วงแรกเนี่ยพ่อแบมบอกว่าที่ให้การกับเจ้าหน้าที่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหลายครั้ง
ครั้งนี้ต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ยืนยันว่าก็จะให้ข้อมูลเหมือนกับที่เคยให้กับชุดสืบสวนเอาไว้
ในครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้สึกกังวลใจอะไรยังไง
ทั้งสิ้น กังวลไหมคะพ่อแบม

กำลังจะไปให้คำตอบ

ที่ผ่านมาพ่อแบมไปให้การกับตำรวจประมาณกี่รอบแล้วอะคะ

ช่วงแรกผมก็ไม่ไม่เน้นเท่าไหร่ไม่เน้นว่าไม่ตำรวจไม่ เน้นเรื่องแบบนี้เท่าไหร่
ผมก็เลย ให้ให้การไปก็แล้วก็พยายามให้ชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยครับ
แต่รอบรอบรอบนี้น่าจะเหมือนกับรอบสุดท้ายที่เคยให้ไว้ไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณครับแอม

อ่า ค่ะ

มีชาวบ้านที่ตอนที่เขาหาน้องชมพู่กันเนี่ยมีผู้หญิงชุดหนึ่งเข้าไปแถวภูเหล็กไฟฝั่งตะวันออก
ตอนนั้นยังเรียกลุงพลอยู่เลยแต่ลุงพลเนี่ยไม่พูดไม่ตอบไม่อะไรเลย
แล้วรีบเดินแยกไปอีกทางหนึ่งคือวันนี้ ที่คุณติไปคุยกับนางส้มโอก่อนที่จะไปกับตำรวจเข้าเครื่องจับเท็จพรุ่งนี้นะฮะ
เธอยังยืนยันในข้อมูลเดิมนะครับยืนยันว่าสิ่งที่พูดกับตำรวจเอาไว้เนี่ยคือความจริงและไม่กังวลใจอะไรทั้งสิ้น
ชุดภูไทยตรงตีนเขาอะ เออ ใช่ใช่ตีนเขาภูเหล็กไฟตอนที่พี่มองขึ้นไปก็เขาก็ยืนยืนอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขามาจากทางไหนนะคือเรามองขึ้นไปก็เห็นยืนอยู่อย่างเงี้ยอืมก็เรียกเขาลงมาช่วยหา ตีนเขาภูเหล็กไฟ
อีกคนนึงนะฮะที่เราได้คุยด้วยนะครับ
มีเด็กชายก๋วยเจ๋งนะครับก็เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ
ก็จะอยู่ใกล้กับจุดที่ชมพู่หายตัวไปวันนั้น
อยู่บ้านติดติดกันนะฮะพระครูบารัฐก็คือพระที่ลุงพลเนี่ย
ขับรถไปรับที่วัดถ้ำภูผาแอกเพื่อไปส่งอีกวัดหนึ่ง
วันที่ชมพู่หายตัวไปคือทั้งหมดเนี่ย
ถ้าไปต่อจิ๊กซอกับช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงช่วงตามหาก่อนเจอศพสิบสี่พฤษภาคม
จะเห็นว่านี่คือกลุ่มพยานที่ตำรวจพาไปเข้าเครื่องจับเท็จวันพรุ่งนี้
ล้วนเคยให้ข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงลุงพลลุงเขยน้องชมพู่นะฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าลุงพลก็จะเป็นคนทำคนผิดคนอะไรยังไงนะครับ
เพราะว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครทั้งสิ้นนะครับ
ลุงพลเองก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
ช่วยตามหาหลานอย่างเต็มที่ด้วยซ้ำนะครับ
แต่ก็มีพยานบางคนที่จะไปเข้าเครื่องจับเท็จ
เขาบอกว่าเขาก็เคยถูกลุงพลมาต่อว่าเขาว่าให้ข้อมูลไม่เป็นความจริงนะ
อย่างพระอาจารย์บุญมาหรือว่าพ่อแบมเนี่ย
เคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เคยบอกกับนักข่าว
แล้วก็บอกว่าเนี่ยลุงพลก็มามาบอกเขาว่าเนี่ย
ทำไมไปให้แบบนี้แบบนี้ความจริงเขาเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็นี่แหละค่ะอย่างที่ตำรวจบอกนะคะว่าตำรวจยังไม่ทิ้ง
ยังไม่ได้พักคดีนี้ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
เพื่อจะหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
เราก็ต้องค่อยดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่ แต่ว่าทีนี้ค่ะ ครับ